มาดูเรื่องคดีกำนันนกกันต่อคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งคดีนี้เนี่ยนะคะวันนี้ตำรวจสิบสี่นายที่อยู่ในงาน
ก็เข้ารับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะคะ
ส่วนหนึ่งนายที่ติดภารกิจพนักงานสอบสวน
ก็เร่งสรุปสำนวนส่งปปชชี้มูลค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกวิวัตรจิตโสภากุล
ผู้กำกับสามกองบังคับการปราบปรามในฐานะโฆษก
ชุดสืบสวนคลี่คลายคดีกำนันนกเนี่ยนะคะ
วันนี้บอกว่าวันนี้มีตำรวจที่เข้าร่วมงานเลี้ยงในวันนั้น
มารับทราบข้อกล่าวหาฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด เนี่ยค่ะมา สิบสี่ นาย
แล้วก็ขอเลื่อนเข้ารับทราบข้อหาเป็นวันพรุ่งนี้หนึ่งนาย
เนื่องจากว่าติดภารกิจนะคะ
ซึ่งตำรวจกลุ่มนี้มีความผิดตามมาตรา หนึ่งห้า
เพราะว่ามีพยานหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ในที่ทำการของกำนันนกเห็นพฤติการชัดเจน
ว่าพอเกิดเหตุแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ตำรวจกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่วิ่งที่เขาเรียกกันว่าหนีกระเจิดกระเจิงนะคะ
ช่วยตำรวจที่ถูกยิงไม่ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุนะคะ
รวมถึงไม่รักษาสถานที่เกิดเหตุเพื่อคงสภาพเอาไว้ด้วยนะคะ
พยานหลักฐานในคดีอาญาก็ไม่ไม่ไม่ไม่ไม่คงสภาพสถานที่เกิดเหตุเอาไว้
เขาบอกว่าพฤติการเหล่านี้เนี่ยชัดเจนเพียงพอที่จะดำเนินคดีนะคะ
ส่วนเรื่องของกล้องวงจรปิดอีกสี่ตัว
ซึ่งในจำนวนนี้มีกล้องวงจรปิดตัวสำคัญ
ที่ตั้งอยู่ในทิศทางที่สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นบนโต๊ะจัดเลี้ยงได้เนี่ย
ตอนนี้พนักงานสอบสวนได้ส่งข้อมูลการตรวจสอบภาพ
กล้องวงจรปิดของตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ไปตรวจสอบซ้ำกับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์แล้ว

แต่ว่าคาดว่ากล้องตรงนี้น่าจะทำให้เห็นภาพ
เหตุการณ์ในคืนนั้นได้ชัดเจนขึ้นนะคะ
หลังจากเสร็จสิ้นการตรวจสอบของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์แล้ว
เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้น
กับผู้เชี่ยวชาญที่ต่างประเทศด้วยนะคะ

ซึ่งมีภาพวิ่งไปหยิบโทรศัพท์ที่รถเนี่ยนะคะ

เขาบอกว่าความจริงแล้วตอนนั้นเนี่ยก็คือช่วยเหลือสารวัตรสิวแล้ว
แต่ว่าภูมิกับเบิ้มเนี่ยลืมโทรศัพท์เอาไว้ที่รถ

แล้วก็ไปเจอพันธุ์ตำรวจโทวสินที่บาดเจ็บ
ก็เลยช่วยพาไปส่งโรงพยาบาล
ตรงจุดนี้ค่ะที่ตำรวจบอกว่า
ตรงนี้บ่งชี้ว่าผู้กำกับเบิ้มนั้นไม่มีเจตนา
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
ซึ่งหลังแจ้งข้อหาได้ปล่อยตัวนะคะ
เพราะว่าทั้งหมดก็มารับทราบข้อกล่าวหา

หลังจากนี้พนักงานสอบสวนจะสรุปสำนวนคดี
ส่งปปชเพื่อชี้มูลความผิดต่อไปค่ะ

ตำรวจทั้งสิบห้านายนะครับที่เข้าข่าย

แต่ให้การยังไง คำให้การของตำรวจสิบห้านายเนี่ย

หลังเกิดเหตุเนี่ยก็ยังไม่พบว่า
มีการช่วยเหลือคนเจ็บหรือรักษาที่เกิดเหตุ
หรือระหว่างนั้นมีการสืบสวนหรือติดตามคนร้ายมีการสกัดจับไหม
นะครับในส่วนตรงนี้พยานหลักฐานแล้วก็ฟังได้ว่าอาจจะเข้าข่าย
นะครับเราก็เรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาที่เหลือ
เพราะฉะนั้นสำหรับคดีกำนันนกเนี่ยนะคะ
ถ้านับตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้เนี่ย
มีตำรวจที่ถูกแจ้งความดำเนินคดีทั้งหมดก็ ยี่สิบเอ็ด นาย นะคะครับ
ในกลุ่มแรกมีหกนาย
ก็เป็นกลุ่มตำรวจที่เข้าไปช่วยกำนันนกและผู้ต้องหาหลบหนีในคืนนั้น
กลุ่มที่สองมีสิบห้านาย
ก็คือกลุ่มที่ถูกเรียกให้มาเข้ารับทราบข้อกล่าวหาในวันนี้

คุณผู้ชมความคืบหน้าคดีกำนันนก
หลายคนถามว่าเราสื่อสารมวลชนลืมไหม